ไปที่ยุค เก้าสิบ กันบ้างดีกว่าย้อนยุคนิดนึงละกัน

จริงเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก

ใหญ่จึงมา พบโกหกหน้าตาย
เขามีเพลงวิชามาร อีกเพลงหนึ่งแจ๊กกะลีนขอร้อง
คงเป็นวิชามานผ้าพลานหัวใจหลายคน

มารยาลอยเลกล

วิชามานกับโกหกหน้าตา

มาทำรายการมันมีความสุขคุณผู้ชมค่ะ
อัปเดตด้วยนะคะชีวิตของพี่เท่ด้วย
เปิดใจกับบันเทิงไทยรัฐว่าตอนนี้คิวงานโชว์จองยาวค่ะไปถึงธันวาคมแล้ว
ตอนนี้พี่เท่เนี่ยกำลังมีเพลงใหม่ที่ชื่อว่า
ชื่อเพลงขอโทษเฉย sorry ใส่เข้าไปใช่ไหม

อีกครั้งหนึ่งด้วยไปฟังเสียงจ้า

เป็นสตริงครับ เป็นสตริงแนวค่อนข้างจะ ร่วมสมัยกับ ปัจจุบันด้วยครับ ค่ะ
ให้พี่โชว์นิดนึงก็เกรงใจ

ร้องไปแล้วอัดไปแล้วแต่ว่ายัง ยังยังจำเพลงตัวเองไม่ไม่ค่อยยังไม่ค่อยจะได้เท่าไหร่

ก็เธอนั่นแหละความผิดเธอนั่นแหละไม่บอกกับเขาก่อนโถ แต่เพิ่งอัดไปไงแม่

พี่เท่บอกกับบันเทิงไทยรัฐเลยบอกว่าตัวเองเนี่ยเข้าวัดทำบุญ

แต่หลายคนไม่เคยรู้มาก่อนว่าพี่เท่เป็นลูกบุญธรรมของครูบาเทือง

แล้วก็ได้จัดทำกระถิ่นธนุบำรุงวัดนะคะบ้านเด่นอำเภอแม่แตงเป็นประจำทุกปีเลย
โดยปีนี้ค่ะตั้งใจจะชวนพี่ลูกน้ำพาเมล่านะคะมาร่วมทำบุญด้วย
ส่วนเรื่องเครื่องรางของขลังค่ะพี่เท่เนี่ยพกติดตัวเป็นประจำก็คือลูกประคำ
เชื่อว่าช่วยทำให้แคล้วค่าธุรกิจที่เคยถาโถมเข้ามา
ไปฟังนักร้องสายมูตัวจริงกันหน่อยค่ะ

จะมีเป็น ประคำข้อมือ ของวัดต่าง
ของครูบาเทืองนาถศรีโล
ซึ่งเป็นพี่เป็นลูกบุญธรรมท่าน ครับผม
เป็นลูกบุญธรรมท่านมาร่วม ยี่สิบห้า ปีแล้วฮะ
แจ็คธนพลก็พาน้องๆไปไปร้องเพลง
นะครับและในอนาคตก็เนี่ยพี่กำลัง เรียบเคียง

เขาสายบุญนะครูบาเทืองนี่ปังมากนะเธอ